รื่องดื่มหวานเย็นชื่นใจดีกว่า
ร้านนี้ที่จังหวัดพยาวเขากำลังมาแรงมาก
แรงเพราะความสูงของวิปครีมแบบนี้
โอ้ย มันสูงปุ๋ยมุ้ย
มันสูงแต่ว่าเขาขายแบบนี้จริงนะชอบนะ

โอ้โหเลยนะจ๊ะร้านนี้วิปครีมเขาจัดเต็มแบบจุก
ตั้งอยู่หลังสารกลางอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
เป็นร้านแรกและร้านเดียวในจังหวัดพยาวที่มีเซอร์เนจิก

เขาจะต้องใส่วิปครีมโปะเครื่องดื่มแบบจุกล้นแก้วขึ้นมา
ส่วนเครื่องดื่มเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายชนิด
อันชันนมสด ชาเขียวอัญชันนมสด

ชาเขียวชาเย็นปังเย็นโอ้เยอะแยะ
ที่สำคัญราคาไม่แพงแก้วเล็กสี่สิบบาทแก้วกลางห้าสิบแก้วใหญ่หกสิบ
ลูกค้าสายวิปครีมถูกอกถูกใจมาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย
และวันนี้ทางร้านเขาใจดีมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการตลอดข่าวนะคะ
รับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ จุกๆไปเลยค่ะ จุก

ใครที่ไปแล้วบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เมื่อกี้วิปครีมสูงกว่าปริมาณน้ำอีกนะคะคุณ
ใครชอบวิปครีมสายวิปครีมไม่ควรพลาดนะคะ
ตั้งอยู่หลังสารากลางจังหวัดพยาวเปิดทุกวันเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะเจ้า
ว่านะให้วิปครีมเยอะขนาดนี้ไม่ต้องบีบให้หรอก
บีบใส่ปาก เออใช่ ให้มาทั้งกระบอกแล้วก็บีบ

ก็แล้วแต่ อร่อย บอกเลยบอกเลยดีมาก